แยกกันหนีกับภรรยาจะข้ามไปกบดานที่ฝั่งสวปลาวแต่ก็ไปไม่รอดนะฮะ
ตรวจสอบประวัติเคยก่อเหตุปล้นทองมาแล้วสองครั้งในปีสองพัน

เขาก็หลบหนีไปรอดจนถึงวันที่เขาก่อเหตุล่าสุด
เขาเตรียมการมาหนึ่งปีว่าจะมาก่อเหตุซ้ำแบบนี้แต่สุดท้ายก็ถูกจับกลุ่มได้นะครับคุณผู้ชม
ทางด้านของพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาครับนะฮะ
ก็เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะมีการแถลงข่าว
เรื่องของการจับกลุ่มในการที่คนร้ายบุกเดี่ยวไปชิงทองร้านทองเยาวราชกรุงเทพ
ในเทสโกโลตัสสาขาวังหินตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน
ตำรวจชุดสืบสวนจับกลุ่มคนร้ายได้ชื่อว่าชัยมงคลใจบุญอุปธรรมอายุสามสิบแปดปีครับ
แล้วเขาก็ให้การเป็นประโยชน์ว่าเขาเคยก่อเหตุชิงทองที่ร้านทองโต๊ะกังเยาวราชสาขา
บิ๊กซีนวรรณครแล้วที่สุราธานีมาแล้วเพิ่งจะพ้นโทษออกมาปีที่แล้ว
จากนั้นร่วมก่อเหตุชิงทองอีกทีหนึ่ง ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่บิ๊กซีขอนแก่น
ครั้งนั้นได้ทองไปน้ำหนักทองนะสี่ร้อยสามสิบเจ็ดบาท
หลบหนีไปกบดานที่ฝั่งสปลาวก่อนจะกลับเข้ามาที่ไทยเมื่อต้นปี
แล้วไปเช่าห้องกับภรรยาซึ่งเป็นชาวลาวอยู่ที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
นายชัยมงคลบอกว่าเตรียมการที่จะชิงทองมาเป็นปีแล้ว
ตอนแรกตั้งใจจะไปก่อเหตุที่บิ๊กซีนครปฐมแต่เห็นว่ามันอยู่ใกล้
มันอยู่ใกล้ที่พักที่อำเภอบ้านโป่งเกรงว่าเดี๋ยวถูกจับง่ายไม่เอาดีกว่า
เลยมาก่อเหตุในกรุงเทพแทน ค่ะ ตะเวนดูร้านทองเกือบทุกวัน
ออกจากห้องพักทุกวันไปดูเออตรงไหนมันน่าขโมยบ้าง
คุณแปลว่านี่คือเขายึดอาชีพเลยนะยึดการขโมยเป็นอาชีพ

เลือกโลตัสวังหินเพราะอะไรจุดตั้งของร้านมันง่ายต่อการเข้าไปชิงทรัพย์และหลบหนีเพราะมันตั้งอยู่หน้าประตูพอดี
ใช่คือต้องบอกก่อนว่าโลตัสวังหินเนี่ยโดนคนปล้นร้านทองหลายครั้งแล้ว
พอเข้าไปมันเจอแล้วพอขโมยเสร็จปุ๊บมันออกไปได้เลยไง

เขาบอกเขาตั้งใจมาป้นที่นี่แล้วจะเอาทองไปขายที่ฝั่งเพื่อนบ้าน
สำหรับผู้ต้องหาที่เป็นคนร่วมขบวนการชิงทองครั้งนี้จับกลุ่มได้สามคนนะฮะ
ก็คือมีนายชัยมงคลนะฮะภรรยาเขาคือนางจันดานะฮะ
แล้วก็นายสุริยันนะเป็นเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งนะฮะ
แล้วก็นำทองไปฝากไว้ก่อนที่สามพานนครปฐม
การสืบสวนเนี่ยตำรวจพอรู้ว่าเขาก่อเหตุปุ๊บแล้วเขาหนีจะกบดานไปที่ฝั่งลาว
แต่ก่อนไปที่ฝั่งลาวเขาไปบ้านของผู้หญิงคนหนึ่งที่จังหวัดเลยก่อน
แล้วก็เตรียมที่จะเดินทางหนีออกไปทางพรมแดนธรรมชาติข้ามไปฝั่งสปปลาวนะฮะ
ชุดสืบสวนติดตามจับกลุ่มได้เขาแยกกันเอาทองให้ภรรยานิดหนึ่งก่อนให้ภรรยาหนีฝั่งไปทางหนองคาย
และตัวเขาเองจะไปทางจังหวัดเลยแล้วจะไปเจอกันที่ฝั่งลาว
แต่ตำรวจไปจับกลุ่มภรรยาได้ก่อนแล้วก็เค้นสอบจนรู้ว่าฝ่ายผู้ก่อเหตุจะหนีไปทางหนองคาย
ก็เลยตามไปจับกลุ่มได้ทั้งสองคนนะฮะประวัติของนายชัยมงคลเนี่ยนะอย่างที่บอกไปว่า ยี่สิบหก กรกฎาคมปีที่แล้ว
ร่วมกันกับพวกสี่คนป้นทองที่ขอนแก่นได้ทองไปมูลค่าเนี่ยเจ็ดล้านกว่าบาท
แล้วเขาก็หนีไปกบดานที่ฝั่งเพื่อนบ้านได้สำเร็จจนถูกจับกลุ่มได้ในครั้งนี้นะฮะ
แต่ครั้งนั้นเนี่ยเขารอดแต่เพื่อนเขาสามคนโดนจับได้นะครับนะฮะสุดท้ายเนี่ยนะฮะไม่พ้นความสามารถตำรวจเขากลับมาก่อเหตุอีก
แต่ตำรวจสามารถจับกลุ่มได้ถือว่าเป็นความสำเร็จในการปิดคดีใหญ่
ที่บอกว่าปิดคดีใหญ่ของใครความสำเร็จของพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ปิดคดีในวันเกษียณอายุราชการพอดีแล้วก็ส่งมอบให้กับพบตรคนต่อไป
ก็คือต้องชื่นชมตำรวจจริงเพราะว่าทำงานเร็วมากนะคะ